อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามกันต่อคือเหตุโจรใต้ครับโจรใต้ที่ป่วนที่ตากใบสี่จุด
คุณผู้ชมฮะล่าสุดครับผู้กำกับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาสครับเร่งสางคดีนี้
แล้วทีนี้ได้วงจรปิดมาจุดหนึ่งครับเป็นวงจรปิดติดตั้งไว้บนเสาไฟฟ้าริมถนน
แล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านบริเวณตลาดตาบาตำบลเจ๊เหครับ
จะเห็นพฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องสงสัยนี่ฮะ
ก่อเหตุยิงถล่มแล้วก็คว่างระเบิดใส่สถานีตำรวจน้ำตากใบได้สองจุดครับ
เวลาตอนนั้นจะเป็นสามทุ่มสี่นาทีถึงสามทุ่มหกนาทีของคืนวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
ลักษณะคือรวมกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา
แล้วก็ไปก่อเหตุก่อนจะหลบหนีไป
พลตำรวจตรีแวสาแมสาและครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส
ก็สั่งการให้พันตำรวจเอกนราวีบินแวร์อารง
ผู้กำกับสภ.ตากใบร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดี
ทำการตรวจสอบวงจรปิดที่เหลือกะจะนำไปเชื่อมโยงว่า
กลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยไปปรากฏยังสถานที่เกิดเหตุอีกสามจุดหรือไม่อย่างไรครับ
ทางผู้กำกับตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาสก็เผยเพิ่มเติมนะครับว่า
หลักฐานสำคัญอีกอย่างก็คือการส่งปลอกกระสุนปืนและหัวกระสุนของกลุ่มคนร้าย
ที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบข้างของสถานีตำรวจน้ำและ ด่านศุลกากรตากใบ ค่ะ
จะเอาไปเปรียบเทียบกับกลุ่มบุคคลในธรรมเนียบคดีความมั่นคง
รวมทั้งนำกระเดื่องนิรภัยของระเบิดไพร์บอมที่กลุ่มคนร้าย
ในทำเนียบคดีความมั่นคงนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ขอเวลาทำงานสักระยะหนึ่ง
เชื่อว่าจะทราบว่าเป็นคนร้ายกลุ่มใดแน่นอนครับ